ดูที่ลบบุรีหน่อยข่าวนี้เป็นข่าวที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนเปิดรายการเลยเรื่องน้ำท่วม
ร้านต้ม เล้งอะนึกออกใช่ไหม คุณผู้ชม ดูภาพนะเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเฮ้ย อืม เออ เออ
เหตุการณ์นี้นี่คือฝนตกนานขนาดไหนเหรอน้ำถึงทะลักท่วมร้านแบบนี้ค่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วแบบนี้เห็นไหมคะเราสปีดภาพให้คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่สามทุ่มสามสิบหก
นะดอม ที่น้ำมันเริ่ม ไหลเข้าร้าน โอ้ มาแล้วมาแล้ว นี่ คือพี่ๆเขา ดูแล้วคือพยายามหาทาง
จะทำอะไรก่อนดีแต่ในที่สุดเราเก็บของเถอะ พอน้ำมันมาแล้ว ใช่
มันต้องเก็บอยู่แล้วอะอะไรที่วางแบบอยู่กับพื้นอะโอ้โหเก็บไปก่อนเลย
ถังขยะถังขยะเอาขึ้นไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวมันลอย ไป
ปิดประตูร้านก่อนกลัวว่าน้ำมันจะทะลักเข้ามาอีกอะค่ะแต่เนี่ยคุณผู้ชมเหตุวุ่นวายที่คนในร้านเอง
เขาต้องรีบเก็บข้าวเก็บของร้านต้มเล้งซุปแซ่บเนี่ยนะอยู่แถววงเวียนสาแก้ว
วงเวียนสาแก้วเนี่ยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะเมื่อคืนนี้คุณอุสาเจ้าของร้านนะ
เขาเขาเปิดร้านปกติเลยแต่ว่าโอ้โหหน้าร้านฝนมันตกมา
อยากนึกภาพเวลารถขับผ่านนะแล้วเป็นคลื่นซัดเข้าไปในร้านเนี่ย
เข้าไปน้ำก็ท่วมเข้าไปดอมเชื่อไหมฝนตกแค่ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวเลยเหรอ ใช่น้ำทะลักเข้าไปแบบนี้ต้องเก็บข้าวของหนีกันวุ่นวายเลยค่ะ
แล้วพี่อุสาบอกเลยนะว่าหน้าฝนทีไรเป็นแบบนี้ทุกปีพี่แล้วรอบนี้เป็นยังไงบ้าง
น้องน้ำแข็งฝากบอกด้วยนะเผื่อใครจะมากินร้านพี่วันนี้ไม่ต้องมานะจ๊ะ
ปิดหนึ่งวันจะต้องทำความสะอาดน้ำท่วมสูงมากไง ครับ
น้ำท่วมหมดเลยเสียข้าวมันชื้นแล้วไงต้องทิ้งทั้งกระสอบอะ
คิดดูสิท่วมเข้ามาถึงในครัวจะขนย้ายอะไรก็ไม่ทันนะคะ
นี่คือที่ ลพบุรีนะในพื้นที่อื่นๆเป็นยังไงบ้างคะเมื่ออืม
รวมถึงเช้านี้ฝนตกหนักหรือเปล่า
ส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะ ครับ